ท่ามกลางความมันนะครับก็จะมีความสวยงามและความเป็นไทย
กับการแข่งขันวันพรุ่งนี้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ
อย่าให้หมดเท่านี้นะครับมาติดตามคู่แข่งสำคัญของทีมไทยกันบ้างนะครับ
กับการแข่งขันเรือหงนี่แหละครับว่าจะมีชาติต่างนะครับ
เกือบสิบชาติชาติไหนอันตรายกันบ้าง
แต่ละชาตินั้นมีความพร้อมอย่างไรในการแข่งขันวันพรุ่งนี้

เหนือจากการแข่งขันเพื่อชิงสุดยอดความเป็นหนึ่ง
ของศึกยอดฝีภายในแต่ละประเภทแล้ว
ยังเป็นทวนาเมนต์ที่ทีมนานาชาติ
ตบเท้าเข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนถึงสิบชาติ
ซึ่งแต่ละทีมนับว่าฝีมือไม่ธรรมดา
และจะเป็นคู่แข่งแย่งแชมป์กับตัวแทนประเทศไทยทั้งสองทีม
เจ้าตำรับเรือมังกรอย่างประเทศจีน
ตัดสินใจส่งทีมเข้าแข่งขันถึงสองทีม
มที่น่าจับตามองเนื่องด้วยการเตรียมความพร้อมที่เป็นระบบมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ฝีพายของพวกเขามีความแข็งแกร่งอย่างยิ่ง โดยมีเป้าหมายใหญ่คือ
การคว้าแชมป์โลกเรือมังกรนานาชาติที่เมืองเวยโจ
ซึ่งเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
และจัดขึ้นทุก ห้า ปีในปี สองพันสิบเจ็ด ให้ได้
มองว่าเป็นรายการสำหรับการเตรียมความพร้อม
แต่ประสบการณ์การพายบนร่องน้ำของลำน้ำเจ้าพระยา
จะทำให้ฝีพายได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น

หลังปัจจุบันรัฐบาลอิราณผลักดันงบประมาณสำหรับการกีฬา
และเรือมังกรก็เป็นหนึ่งชนิดกีฬาที่ได้รับการสนับสนุน

ตัวแทนจากอิราณกวาดรองแชมป์มาได้สามรายการ
ซึ่งเป็นรายการใหญ่ประจำปีได้สำเร็จ
จากนี้ยังฝึกซ้อมกับกระแสน้ำเชี่ยวเป็นพิเศษ
เพื่อรายการนี้โดยเฉพาะอีกด้วย
อีกหนึ่งยอดทีมที่กำลังมาแรงในย่านอาเซียน

ล่าสุดสามารถคว้าแชมป์เรือมังกรชิงแชมป์เอเชีย
ที่เมืองปาเลมบังประเทศอินโดนีเซีย

ฟิลิปปินส์ก็สามารถคว้าได้ถึง ห้า เหรียญทอง
ผลงานในช่วงหลังจะทำได้ดี

จึงต้องมีโอกาสเรียนรู้และปรับประสบการณ์สู่อนาคตต่อไป
One of the youngest team in, I think, uh, for the whole competition. We have a longest target for them, and we're aiming for the Asian uh, Championship. Uh, no, the Asian Games in two thousand eighteen. นอกจากนี้ยังมีอีกหลายทีมที่น่าจับตามอง

รวมถึงคู่แข่งในย่านอาเซียนอย่างสิงคโปร์

ล้วนเป็นทีมที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ทั้งนี้สิ่งที่ทั้ง สิบหก ทีมเห็นตรงกัน
สำหรับการแข่งขันณสะพานพระรามแปด

และสร้างสีสันกว่ารายการอื่น
เรือ สิบหก ลำจาก สิบ ชาติจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ร่วมติดตามลุ้นว่าใครจะคว้าแชมป์ไปครอง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน